สองสามีภรรยาคู่นี้มีอาชีพ

สองสามีภรรยาคู่นี้มีอาชีพ

คุณยายสมมาตรบอกว่า คือ เจ้า ไม่ให้การใช่ ตำรวจครับ
ของควายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจว่าเขา
สองคนเนี่ยขโมยควายเพราะไปดูไปเชื่อหมอดูว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนขโมยไปเชื่อหมอดูแล้วเจ้า
ของควายก็ไปแจ้งตำรวจ
สพชำนิคำถามคือ ตำรวจเชื่อเหรอตำรวจใช้อะไร คือ
เป็นหลักฐานตำรวจบอกว่าก็ตอนนั้นเนี่ยมี
ยานบุคคลเจ็ดปากยืนยันว่า

หัวขโมย เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้
ต้องตามยาวนะคะตามยาวค่ะ ไปดูหมอดูว่าว่า หมอหมอดูแล้วเขาจะ
บอกลักษณะว่า คนลักษณะนี้ผู้หญิงกับผู้ชาย
อะไรคันสีขาวอะไรทำนองนี้แหละค่ะ
แล้วเขาก็เลยว่าเขาก็เลย
สงว่าเราเลยเขากระโจน
ว่าเราเลย เขาเชื่อ เขาเชื่อหมอดูว่างั้นเถอะ
ดูเขาแต่เขาไม่ได้ให้การชั้น
ศาลหรือว่าให้การกับตำรวจอะไรแต่เขาพูดรอบนอกเนี่ย
กระบวนการยุติธรรมที่
บ้านเรามีปัญหาหรือไม่อย่างไร
ตั้งแต่ชั้นต้นเลยคือตำรวจคุณ
ทำสำนวนไปสำนวนคุณออนหรือเปล่า
อายการทำไมคุณสั่งฟ้องมาจบที่๓
สารยกฟ้องนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จ
ริงไปที่ตำบลเมืองยางอำเภอ
ชำนิจังหวัดบุรีรำไปหาเจ้า

สามตัวแล้วไปดูหมอดูแล้วก็เชื่อหมอดูไปบอกว่า

ปรากฏว่าไม่เจอเจ้าของควายเจอลูกชายเจ้า
ของควายค่ะนายพิชัยนวชาติ
อายุห้าสิบห้าปีคือเราก็ถามนะว่าตอนไป

ปล่าที่คุณไปแจ้งความไม่มีอะไม่มีหลัก
ฐานว่าใครขโมยเอาล่ะไม่มีหลักฐานทำไง
หมอดูดีกว่าไปหาป้าหมอดูป้าหมอดูเนี่ย

เชื่อถือแล้วก็ศรัทธาก็เลยเชื่อป้าหมอดู เออนี่ผมไม่ได้สังเกต
ผมได้ถามป้า หมอดูก็ดูไป
นั่นแหละครับหมอดูก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อ
ว่างไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ผมไม่ได้ ป้า
ป้าเป็นคนไปดูแต่ผมไม่ได้ไป
ผมติดตามหาแต่งัว ครับ คือป้าเป็นคนไปดู ป้าเขาบอกว่าไงบ้างครับหมอ ได้บอกไหม ป้า ป้าเขา
ว่าตามหายังไงก็คงไม่เจอหรอก
เพราะว่าหายไปแล้ว เขาได้บอกรูปพรรณสัณฐานคนร้ายที่เอาไปไหมครับ เออนี่ผมไม่ได้

ถามป้าดูนะครับ อืม เอาล่ะ
ต้องได้รับการเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมนะ
สองผัวเมียคู่นี้ทีนี้เรื่องที่มา
มันเกิดขึ้นเราสาวไปที่ต้นทางไปที่เบอร์หนึ่ง
ของโรงพักชำนี้ซิไปถามผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอกสมชัย
โสพลปัญญาพรถามผู้กำกับบอกว่า
กับมันเกิดอะไรขึ้นบอกหน่อยทำไมตำรวจทำ
สำนวนแบบนี้ไปนะฮะภูมิกับบอกว่า
ผมเองหลายคนบอกงายการ์ดอีกแล้วผม
มารับตำแหน่งตอนที่คดีความมันเกิดเนี่ย
ยังไม่รู้มาอยู่โรงพักไหนอยู่เลยผมไม่ได้อยู่
โรงพักนี้แต่เรื่องที่เกิดขึ้นท่าน
บอกแบบนี้ก็ฟังไปนะคะแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเอาล่ะหลังจากนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามขั้นตอน
ของกฎหมายเมื่อเจ้าทุกข์มาแจ้ง
ความยืนยันตัวบุคคลก็มีการสอบพยาน
แล้วก็ส่งสำนวนไปที่อายการเพื่อส่ง
ฟ้องอันนี้คือเป็นคดีเก่านะคะจะถูกหรือผิด
ตอนนั้นขึ้นอยู่ที่ศาลแต่ ภูมิกับบอกว่า ไม่ใช่
ตอนที่ท่านรับตำแหน่ง จบข่าว จบข่าว เกิดขึ้นหลาย
ครั้งเหมือนกันนะคำว่าเกิดขึ้นหลายครั้งไหม
ถึงตอนนั้นผมยังไม่ได้รับตำแหน่ง
ก็หลายคนผู้บริสุทธิ์ก็กลายเป็นแพ้ไป